อีกหนึ่งผลไม้ดีกว่านะคะอันนี้เนี่ยบอกตรงว่าดิฉันก็ไม่คุ้นเคยเหมือนกัน
ส้มจุกรู้จักไหม เออไม่รู้จักเนาะ ส้มจุกเหรอครับ รู้จักแต่จุกรู
ไม่เกี่ยวอะไรเลยเราเคยได้ยินแต่ส้มเขียวหวานนะคะส้มปล่อยส้มแขก
แต่เนี่ยส้มจุกเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นส้มจุกคุ้มครองวัวของดีเมืองจนะจังหวัดสงขลานะคะ
บอกคุณผู้ชมเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเขาต้องสั่งจองกันข้ามปีเลยทีเดียว
คือผลผลิตในปีนี้เนี่ยนะคะเขาต้องทยอยส่งให้ลูกค้าที่สั่งจองแล้วรอคอยมานานกว่าแปดเดือน
โอ้โหรอนานขนาดนั้น ใช่ค่ะ นายดลหลิมสุนทรมาลาตีวัย ห้าสิบแปด ปีนะคะ เจ้าของสวนส้มจุกคุ้งคลองวัว ในตำบลแคอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
กำลังทยอยเก็บผลส้มเนี่ยค่ะส่งให้ลูกค้าตามคิวที่สั่งจองกันแบบข้ามปีเลยนะคะ
โดยเฉลี่ยแล้วนะคะจะแบ่งขายให้เพียงคนละสองกิโลกรัมเท่านั้นเป็นขนาดจัมโบสี่ผลต่อหนึ่งกิโลกรัมค่ะกิโลกรัมละสองร้อยบาท
เพื่อลูกค้าจะได้ลองชิมรสชาติกันอย่างทั่วถึงให้คุ้มกับที่รอคอยมานานถึงแปดเดือนนะคะ
สำหรับส้มจุกของนายดนหลีมเนี่ยปลูกครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ ปลูกส้มจุกพันธุ์พื้นเมืองทั้งหมด หกร้อย ต้น
ปลูกสามรุ่นด้วยกันนะคะในขณะนี้รุ่นแรกอายุสามปีครึ่งผลส้มจุกก็พร้อมขายแล้วนะคะ
ลูกค้าออเดอร์เมื่อปีที่แล้วร้อยกว่าคน ผมจำเป็นจะต้องทยอยส่ง มีขีดจำกัดอยู่ที่ว่าคนละสองกิโล หากเปิดเปิดโอกาสให้กว้าง
จะสั่งเอาหมดแค่สองสามคน แต่นี่ผมไม่เอาผมจะกระจายค่อยๆทยอย ให้ได้ชิมกันทุกๆคน คนละสองกิโล
อยากชิมจังเลย ใช่ค่ะคนละสองกิโลสองกิโลสองกิโล แต่ต้องจองข้ามเรียกว่าเกือบปี
รสชาติเนี่ยมันจะหวานกรอบหอมอร่อยมากนั่นเองแล้วนอกจากนี้เนี่ยเจ้าส้มจุกเนี่ยนะครับเขาจะใช้ในงานประเพณีหรือว่าเทศกาลต่างๆ
ของชาวจีนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปเส้นไหว้อีกด้วยลักษณะประมาณนั้น
ส้มจุกพันธนะเนี่ยคุณผู้ชมจะมีรสชาติแบบดั้งเดิมเลยนะคะความหอมของกลิ่นของส้มจุกเนี่ยก็จะเป็นแบบ
หอมมากดั้งเดิมหอมหวานนะคะแล้วก็ขนาดของผลจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากแบบเดิม
ซึ่งส้มจุกสายพันธุ์นี้เคยสร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์แห่งเมืองจนะมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
และลูกหลานได้มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูให้กลับมามีชื่อเสียงเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยเฉพาะที่สวนส้มจุกคุ้งคลองวัวแห่งนี้
ที่จะมีการอนุรักษ์สายพันธั้งเดิมเอาไว้อย่างดีเลยนะคะผลเขาเนี่ยโอ้โหขนาดกำลังดีเลยนะ
แล้วก็กิโลนึงเนี่ยก็ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันเพราะว่ามันหาทานยาก
โอ้โฮ ก็นานไงกว่าจะออกผลออกมาให้เก็บเกี่ยวได้ กี่เดือนนะ แปด เดือนได้ไหม? ค่ะ แปด อุ้ย รอกัน ข้ามปี อะคุณ อันนี้คือรุ่นแรก เออปลูก ไว้ทั้งหมด สาม รุ่นนะคะเดี๋ยว ก็น่าจะได้ทานกันอีก คือจอง กันแปด เดือน แต่กว่าจะปลูก เออ นะคะ ครับ ครับ กิโล หนึ่งสองร้อยบาท เขาบอกสี่ลูก เมื่อกี้เห็นพี่เขาจับแล้วลูกแบบเท่า กำมือ พี่เขาเลยลูกใหญ่นะ คะโอ้อยากทานเนาะ ใช่ลูก ใหญ่นะ คุณ อืมเออ อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะทานรสชาติมันจะเป็นยังไง ใช่